ว่าการไม่มีโรคเป็นลาบอันประเสริฐการไม่มีหนี้ก็ประเสริฐเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บ้านนี้เนี่ยยิ้มกันทะลุแมสเลยนะคะสำหรับพี่แจงแล้วก็พี่แจ๊สค่ะ
ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตกันมาขนาดนี้ไม่ใช่อะไรเพราะว่าเป็นคนมีหนี้นั่นเองค่ะ
นี่แหละค่ะล่าสุดโพสต์ภาพคู่กับสามีขณะอยู่ที่ธนาคารด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม
ทำไมยิ้มเพราะว่าจะบอกว่าวันนี้ดีใจมากไปปลดหนี้บ้านทุกหลังได้แล้ว
รู้สึกโล่งมากค่ะเหมือนยกภูเขาออกจากอก
สถานการณ์ที่ผ่านมาทำให้รู้ว่าอะไรก็ไม่แน่นอนค่ะ
เลยตัดสินใจปลดหนี้ดีกว่าแล้วเริ่มใหม่เก็บกันใหม่
ไม่มีหนี้เป็นลาบอันประเสริฐค่ะเขาบอกดีใจที่สุดเลยเว้ย
นี่แหละค่ะเป็นเหตุผลที่ไม่ให้แจ๊สใช้เงินเยอะ
ปิดบ้านไปเลยแต่ละหลังจะได้ไม่ต้องกล้าใช้เงินนะฮะ
ก็ดีใจกันสองคนเขาบอกว่าบันทึกเก็บไว้แล้วกันนะคะ
วันที่ยี่สิบสองมิถุนายนแล้วก็แท็กไปที่สามีว่าเราปลดหนี้กันได้แล้วนะคะ
เหล่าฟอลลอเวอร์แล้วก็เพื่อนพ้องพี่น้องวงการก็มาแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันยกใหญ่เลยค่ะ
แจ๊ดชวนชื่นบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐผ่านวีดีโอคอร์นะคะ
บอกว่าต้องยกความดีนี้ให้กับคุณศรีภรรยา
คอยดูแลเก็บหอมรอมริบนะคะจนปลดหนี้ได้สำเร็จนั่นเองค่ะ
ได้เมียดีก็เป็นสีแห่งชีวิตแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไอ้หนี้ที่ว่านี่ไม่ใช่ล้านสองล้านนะ
ระดับคุณแจ๊ดคุณแจงเนี่ยบ้านเขาใหญ่โตขนาดนี้เท่าไหร่รู้ไหมคุณ
ล้าน ปลดได้แล้วดีใจด้วยเข้าใจว่ายกภูเขาออกจากอกเป็นยังไง

คือพอสถานการณ์โควิดเข้ามาเขาก็กลัวไงว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยแน่นอนแล้วลูกก็เยอะด้วยอะเนาะ ใช่ค่ะ